คุณผู้ชมคะมีเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดลบบุรีค่ะ
มีผู้ชายคนนึงนะคะอายุหกสิบปี
เพิ่งไปกราบศพแม่ที่วัด

เป็นห่วงบ้านก็วิ่งข้ามถนน

คือชนจนเขาเสียชีวิตเลยนะคะ
นี่ญาติญาติคือร้องไห้กันระงมนะคะ
นายสมคิตสัมเภาทองอายุหกสิบค่ะ
อยู่บ้านเลขที่สี่สิบแปดทับห้าหมู่สาม
ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี
เสียชีวิตเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยนะคะ
อยู่บนถนนพหลโยธินหลักกิโลเมตรที่ร้อยเจ็ดสิบเก้าถึงร้อยแปดสิบหมู่สาม
หน้าโรงเรียนบ้านเขาทับควาย

มีโลโก้รถยนต์ยี่ห้อมาสด้าตกอยู่
ก็เลยคาดว่าเป็นรถที่มาชนนายสมคิตแล้วก็หลบหนีไป
รถคันนี้มุ่งหน้าไปทางอำเภอโคกสำโรงค่ะ
ญาติของนายสมคิตบอกว่านายสมคิตเนี่ยนะ
เพิ่งข้ามมาจากวัดวันวราราม
เพราะว่าไปกราบศพแม่คือแม่เพิ่งเสียชีวิตเห็นไหมคะ
เนี่ยค่ะคือโลโก้รถตกอยู่ข้างศพ
ก็เลยคาดว่าเป็นรถที่ชนนะคะ

พอกราบศพแม่เสร็จก่อนมีพิธีสวดพระอภิษฐรรม
นายสมคิตบอกว่าเดี๋ยวขอกลับบ้านแป๊บนึง
เป็นห่วงบ้านไม่มีคนเฝ้าบ้าน
ช่วงนี้โจรมันเยอะ ก็เลยข้ามถนน
แต่ลักษณะเป็นการวิ่งข้ามอะค่ะ
ไม่ทันมองรถยนต์มาเร็ว

ร่างของนายสมคิตคือกระเด็นเลยนะคะ

แต่รถคันนี้ก็หนีไปเลยหายไปเลย
ตำรวจก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ลงพื้นที่ไล่ดูกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
เพื่อติดตามรถคันที่ก่อเหตุนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป

แม่ค้าคนนี้เขาเห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุประมาณสักทุ่มสิบนาทีค่ะกำลังจะปิดร้าน
ได้ยินเสียงดังโครม ตอนแรกคิดว่ารถจักรยานยนต์ล้ม
ก็วิ่งออกมาดูนะคะเขาบอกเขาเห็นเต็มเต็มว่านายสมคิดเนี่ยนะ
ถูกรถชนกระเด็นเลยเธอก็เลยออกมาโบกไม้โบกมือให้สัญญานะคะ
รถที่ขับผ่านจะได้ชะลอความเร็วกลัวว่ารถจะมาทับร่างซ้ำ
คือตอนนั้นไม่คิดว่านายสมคิตเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ก็พยายามจะเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
ถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยเพราะว่ารถวิ่งเร็ว
และทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุมันคือความสูญเสียถึงขั้นเสียชีวิตทั้งนั้นเลยอะค่ะ ครับ
คิดว่าเป็นลุง ออกมาแล้วก็อ้าวเห็นมีคนนอนแล้วก็กลัวรถมันมาเร็วเนาะถ้าเราไม่ไปโบกแกโดนเหยียบซ้ำ พอดีมีรถสีขาวปิกอัพสีขาวมาเราก็แบบ โบก เขาก็เบนไป
ก็เลยหยุดแล้วก็ให้เขาทำ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปที่วัดวันวนารามสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนางน้ำค้างสำเภาทองอายุแปดสิบเอ็ดปีเสียชีวิตด้วยโรคชรานะคะไปพบกับสามีก็คือในยันสำเภาทองอายุเจ็ดสิบ
สามีคือเศร้าเลยนะคะคือซึมไปเลยอะค่ะบอกว่าเสียใจมากพูดอะไรไม่ออกเลย
นี่นะคะนางทองคำอายุหกสิบห้าปีที่เป็นลูกสาว และก็เป็นพี่สาวของนายสมคิดที่ถูกรถชนนะคะ
บอกว่าไม่คิดเลยนะคะว่าครอบครัวจะมีอันสูญเสียแบบนี้ เสียคนที่รักไปมากพร้อมกันสองคนเนี่ยค่ะ
หดหูใจมากสลดใจมากทำอะไรไม่ถูกกันเลยอะค่ะ
เสียใจมากเสียใจมากเลยก็มีกันอยู่สามพี่น้อง

ไหนๆก็แม่ก็เสียแล้วเขาข้ามมาไหว้แม่เขาจะกลับไปเฝ้าบ้าน เขาข้ามไปจะไปเฝ้าบ้าน บ้านนี้มีคนอยู่ อืม

เป็นห่วงบ้านขาอ่อนพูดไม่ถูก

ไปเห็นที่แรกไม่รู้ว่าเป็นน้องหรอกมีคนเขามาบอกก็เลยวิ่งไป วิ่งไปดูพอเห็นน้องก็หมดแรงเลย
หลังจากนั้นก็ต้องทำพิธีอีกศพหนึ่งคือศพของน้องนายสมคิดที่ถูกรถชนตาย ก็จะต้องไปร่วมพิธี ครับ
เพ็ญกุศลศพให้กับน้องที่วัดป่าหวายทุ่งตำบลป่าตานอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
ชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ
ทีนี้ค่ะคนขับรถยนต์ที่ชนนายสมคิดนะคะ
ติดต่อมาแล้วนะคะติดต่อตำรวจแล้วบอกขอเข้ามอบตัว

นี่คือสภาพรถเขานะคะดูด้านหน้าพังยับแบบนี้
โลโก้หายไปเห็นไหมนี่โลโก้หายไป
เขาบอกว่าคือเขาขอไปตั้งหลักก่อน
ตั้งหลัก เขาเป็นผู้หญิงนะคะคนขับรถคันนี้
เขาขอตั้งหลักก่อนเพราะตกใจมากกลัวมาก
แล้วก็ให้ญาติโทรศัพท์ไปประสานกับตำรวจ
แล้วก็นำรถมาเลยบอกว่าจะเข้ามามอบตัวจะเข้ามาคุยนะคะ
ร่องรอยการชนนี่เลยมันชัดเลยนะคะ
กระโปรงรถคือยุบกระจกร้าวโลโก้รถหาย
ร้อยเวรได้สอบปากคำแจ้งข้อหาเบื้องต้น
คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งอาจจะมีการแจ้งข้อหาความผิด
ฐานไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลืออีกหนึ่งข้อหานะคะ
ตอนนี้เขายื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวไปตั้งแต่เมื่อคืน
คือยังไงต้องต้องหยุดแล้วก็ดูก่อนนะฮะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าการกลับไปตั้งหลักเนี่ย
บางทีถ้าคนที่เราชนเขายังไม่ได้เสียชีวิตเนี่ย

ใช่ค่ะนี่เลยค่ะก็เลยโดนไปอีกหนึ่งข้อหาว่าไม่หยุดช่วยเหลือ ครับ